ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยเห็นแล้วน่ากลัวนะครับ
ไฟรั่วแล้วไฟไปดูดแม่ค้าร้านขายข้าวต้มโต้รุ่งริมทางที่จังหวัดชนบุรี

อะไรวะ

โอ้โห
ลำเงียด
อ้าว อ้าว ไม่รอด อ้าวไม่
นี่เห็นไหมฮะทุกผู้ชมครับ คือจะมีน้ำเจิ่งนองอยู่ด้วยแล้วก็ทางร้านค้าริมทางที่เป็นรถเข็นตรงนี้เนี่ยเขาโยงสายไฟ จากบ้านเนี่ยมาที่รถเข็น
แล้วมันมีกระแสไฟรั่วมานะฮะคนแรกเดินไปเนี่ยหงายตึงเลยนะครับอีกคนนึงเข้าไปช่วย ตอนนั้นคงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ฮะ
นี่ชุดแดงตรงนี้เนี่ยพยายามไปโดนตัวนี่ไปจับตัวเพราะยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แล้วเสียงปึ้งเนี่ยล้มไปอีกคนนึง
นี่แต่คุณพี่คนนี้ไปนี่ต้องถือว่าสติดีนะเพราะรู้เลยว่าสงสัยต้องไฟรั่วไฟดูดแน่
ค่ะ แกตะโกนบอกให้ถอดปลั๊กถอดปลั๊กก่อนเลย ก่อนจะเข้าไปช่วยกันนะฮะ เหตุการณ์มันรวดเร็วมากนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งสามคนเป็นเนี่ยแม่ค้าหมดเลยนะครับ สุดท้ายก็สองคนที่ถูกไฟ ดูดเข้าไปแล้วก็หงายตึงไปเนี่ย ก็ช่วยเหลือจนฟื้นคืนสติมาได้นะครับ
วันนี้เราก็ไปคุยกับคนที่ประสบเหตุนะฮะทุกผู้ชมครับทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับ
นี่ที่ร้านนะฮะนอกจากข้าวต้มแล้วนี่เห็นไหมฮะ มีอาหารต่างๆด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วซ่อมแซมสายไฟใหม่หมดแล้ว
โอ้โหโยงมาจากบ้านอะ อ่าแล้วก็มาต่อปลั๊กใช้กับรถเข็นริมทางตรงนี้นะฮะ ค่ะ
หน้าร้านตรงนี้ อ่าได้เจอกับคนที่ถูกไฟดูดนะฮะ
คนที่สองนะครับ ที่พยายามเข้าไปช่วยคนแรกก็คือนี่คุณพี่สังเวียนนะ
เธอบอกว่าช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงเก็บร้านนะตีห้าเนี่ยช่วงเก็บร้านนะครับขายโต้รุ่ง
ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าไฟเนี่ยมันรั่วลงมาที่โครงเหล็กของรถเข็น
ตอนที่พี่สังเวียนแกเห็นเนี่ยคือเห็นแม่ค้าคนแรกที่ล้มไปก่อน
คือพี่บุญเสริม แกก็รีบเข้าไปช่วยนะแล้วก็ถูกไฟดูดไปด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยอยากเตือนเป็นอุทาหรณ์
ว่าก่อนจะทำอะไรเนี่ยอย่างนี้เสียบปลั๊กไฟเนี่ยโยงสายไฟจากในบ้านมาใช่ไหมต่อมาที่รถเข็น
แล้วมีน้ำมาลาด ล้างทำความสะอาดกันตรงนี้เนี่ย
คือยังไงถ้าจะทำอะไรเนี่ยจะให้ดีเนี่ย
ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยก่อนก็ดี
ว่ามันลื่นว่ามันตัวใหญ่เนาะว่ามันลื่น เออ พอเราก็โดนห้อยขาห้อยแขนห้อยหมดเลย เอาใช่ โดนแล้วก็พูดไม่ออก พูดไม่ได้เลยนะ อ๋อพอมาจับตู้ก็เกิด ก็รู้ว่าตัวเองโดนไฟดูดเหมือนกัน โดนไฟดูดเสร็จ
ตอนที่ฟื้นสติขึ้นมานี่เกิด ยังไง นั่ง นั่งอยู่ว่าโอ้โหเป็นกันถึงขนาดนี้

ดีนะไอ้นี่มาช้าตายหมดเลย
ถ้าไอ้นี่ไม่รู้ไอ้นี่ก็ตามจับเรามันก็จะตายสี่

ว่างี้กูก็ทำแต่บุญนะนึกว่ากูถึงเวลากูตายแล้วเหรอ นี่พี่สังเวียนก็บอกนึกว่าตายไปแล้ว ทำแต่บุญนะเนี่ย มันมึน
จนแบบเฮ้ยเราตายแล้วเหรอเนี่ย เออ โอ้ยน้ำกับไฟฟ้านี่มัน ค่ะ
สื่อเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับคนสุดท้ายเนี่ยฮะ
เป็นแม่ค้าอีกคนนึงที่อยู่ด้วยกันนะฮะ
พี่แม็กซ์พี่แม็กซ์เนี่ยอายุหก สิบสองนะครับ นี่ตอน ที่ไป ถึงแล้วเห็นแล้วแบบ พอเราไปจับแล้วเราไปวิ่งไป เอ้า กลับมาทุบบ้านแล้ว เรา
ถอดปลั๊กก่อนถอดปลั๊กก่อนถือว่าสติดีมากนะครับ
ก่อนจะดึงอีกสองคนออกมานะฮะตอนที่ถอดปลั๊กกันเรียบร้อยนะฮะ
คือเธอบอกว่า ตอนที่ไปดูเนี่ยเห็นว่าทั้งคู่ล้มตึงลงไปเนี่ย
คิดว่าถูกไฟดูดแน่เลยรีบตะโกนบอกคนงานในร้านให้ไปถอดปลั๊กไฟ
แล้วถึงเข้าไปช่วยดึงทั้งคู่ออกมา
คือเธอบอกถ้าเกิดช้ากว่านี้อีกนิดเนี่ยสงสัยอาจจะไม่รอดกันเหมือนกันนะ หาตัวเรา อีกคนนึงก็เลยช่วยกันดึง พอเราไปจับแล้วก็เราไปวิ่งไปเอ้ามันไม่ใช่แล้วไฟดูดก็เลยเรียกให้คนข้างในนี้ให้ถอดปลั๊กพอถอดปลั๊กเสร็จตัวพี่สาวมันแช่น้ำมันตกน้ำนิดนึงก็ดึงพอเราไป
ดึงอะมันมีกระแสไฟนิดนึงที่ว่าอยู่อะตัวเรายังชาก็อีกคนนึงก็เลยช่วยกันดึง หนักมากดึงไม่ขึ้นดึงไม่ขึ้น เพราะว่ามันเหมือนว่าเขาไปแล้วอะ
พอแป๊บเดียวเองตาดำเขาจะมาแล้วก็เขาก็มองล็อกเล็กล็อกเล็กว่าอะไรอะไรกูเป็นอะไรอะไรเงี้ย

โชคดีนะปลอดภัยกันนะเนี่ย